มาที่อดีตนักร้องหลาย ๆ ท่านคงจำกันดี คุณต้อมไกรวิทย์นั่นเองค่ะ
จากอดีตนะคะนักร้องมาสเข้มเลยตอนนี้เปลี่ยนไป
ผมยาวนะคะมาแต่งตัวมากขึ้นค่ะคุณ
อยากรู้ไหมเพราะอะไรเขาบอกเหตุผลแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรก็รีบทำเมื่อยังมีลมหายใจ
พร้อมกับยอมรับเลยค่ะว่าส่วนหนึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกาย
หรือที่เรียกว่าวัยทองของเขานั่นเองค่ะ
พี่อยู่กับคนป่วยแล้วก็คุณแม่เสีย
น้องสาวเสียแล้วพี่มีความรู้สึกว่า
อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในใจเรา

ในโลกของคนดูซึ่งมีสารพัดเพศเนี่ย
บางทีเราเข้าไม่ถึงเขาแต่พอเรากลายเป็นอย่างนี้
มีความรู้สึกว่าเราเข้าถึงเขาได้หมด
ตอนหลังพี่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมน
แล้วพี่มีความเซ็นสิทีฟมาก
กับแฟนก็จะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าเราคบกัน

ซึ่งถามว่าเขาลำบากใจไหมเขาลำบากใจ
คำถามที่เขาถามคือมันจะมากกว่านี้อีกไหม
คือมันจะสุดท้ายมันจะมีนมมันจะผ่าตัดไหมอะไรอย่างนี้
คือพี่ก็ตอบเขาได้แค่ว่าพี่ให้สัญญาอะไรไม่ได้เลย
เนื่องจากว่าในชีวิตก็ไม่เคยคิดจะมาเป็นตรงนี้ไง
ถ้าถามกันนะวินาทีนี้คือเราก็แฮปปี้ที่สุดแล้ว